ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พระกุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพระกุ้งพุ่งไป
น้ำทิพย์ภูศรีหรือคุณจ๋าลูกทีมพละกุ้งพุ่งไป

กอล์ฟเบญจพล หัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมกอล์ฟซิลล่า
สัญญาธาดาธนวงศ์หรือคุณกอล์ฟลูกทีมทีมกอล์ฟซิลล่า

กินให้ไว ไปให้ถึงครับ

เราอยู่ที่สนามกอล์ฟนวธานีครับ
สนามกอล์ฟแห่งแรกของประเทศไทย
และเป็นสนามกอล์ฟแห่งแรกของอาเซียนครับ
ที่ได้รับการออกแบบจากนักออกแบบระดับโลกนะครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของคุณเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะต้องทำในวันนี้
นั่นก็คือ การตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
และทีมไหนที่สามารถที่จะกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันทีครับ

ส่วนทีมที่แพ้จะต้องได้รับบทลงโทษ
ที่อาจจะทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน
และนี่ครับ คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้

ร้านทั้ง สาม ร้านนะครับที่คุณจะต้องไปในวันนี้นั่นก็คือ

ก่อนลงเงินเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจอย่างมาก

ร้อนก็ร้อนฝั่งนู้นคิดอะไรกันมาฮะ
คนหนึ่งเสื้อฮู้ดอีกคนหนึ่งเสื้อสูท บ้าหรือ เปล่า อะไรฮะเพิ่งมาจากเมือง คาน คุณภาคกุ้งครับ คุณเคย
ได้ยินคำว่ามิตรภาพและเพื่อนไหม นี่คือมิตรภาพ ยังไงครับพี่

แต่งตัวเป็นเพื่อนเขา กลัวเหงื่อแตกคนเดียวครับผม อ๋ออ่าขอบคุณมากครับผม คุณพลากุ้งครับ เช่นเคยครับผมให้เกียรติ ครับผม

ยอดครับเชฟ How about you เคยไปไหม ไม่เคย คิดว่าเป็นร้านแนวไหน ไม่เคย เป็น
ภาษาอังกฤษงี้ สองพันสาม สองร้านนี้แบ่งครึ่งเลยไหมพี่ ใส่ไปเลย ร้านที่สองครับ

ลังเลอะฝั่งนี้เขามีราคาแล้วเนี่ย ผมว่า

เสียเวลา เชฟ มันเหลือพันสอง พันสอง ล้านที่สอง สี่ร้อย

เรือ เหลืออีกแปดร้อยครับ เหลือเท่าไหร่ แปดร้อยตามนั้นเลยครับเชฟ เอา
โอเคครับผมและฝั่งคุณก๊อฟล่ะครับ ยังไงครับ ครับผม
ร้านแรก แปดร้อย ร้านที่สอง สองร้อย ร้านที่สาม สองพันห้าร้อย จบ
อะตามนี้ รอดูรอดู
ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีในการตัดสินใจนะครับ โอเค
แต่ถ้าคุณเลือกผิดครับ คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผมทีมละหนึ่งครั้ง

ขอให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง แปดร้อย บาท

และร้านที่สามถึง สองพันห้าร้อย บาทเลยครับ
ส่วนทีมของคุณพระกุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งถึง สองพันสามร้อย บาท

และร้านสุดท้ายร้านที่สาม แปดร้อยบาทเท่านั้นครับ
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และในปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
ไปทางนี้ไปทางนี้ครับ อ่าร้านอะไรนะ ไปนี้ใช่ไหม
ปกติชอบกินอะไร ผมเหรอชอบกินชอบกินอาหารทะเลนะ
ทะเลเหรอ แต่ร้านแรกเนี่ยสิ อ่า มันต้องเป็นคาเฟ่แบบน่ารักน่า
ขนมหวานอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ปกติกินอะไรสายไหนอะ จ๋า จริงเหรอ กินได้ หมดเลยเหรอ กิน ทุกอย่างพี่กินได้หมดกินได้หมดกินได้หมด
กินจุไหม เรื่อยๆ เอาแค่ว่าเรื่อยๆดีกว่า
พี่ก๊อฟนี่คุ้นชินแถวนี้เป็นอย่างดีใช่ไหม โอ้โหสบาย

ที่ไหนเนี่ย เอาเมื่อกี้ผม
ผมว่าตีนโจ ถึงยังถึงยัง ไม่แล้วร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน นี่นี่ ร้านยังไม่ถึงยังไม่ถึง นี่นี่นี่นี่ เฮ้ยใครวะ โอ้โหดูมันมา เฮ้ยมันมันไปไหนมันไปไหน ยูเทิร์นก่อน ไงพี่ก้อง
ไม่น่าเป็นป่าเลย เอางานหยาบเลยพี่ก๊อฟเอ้ยไปไหนของมึงเนี่ย

ทีมของคุณพระกุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งถึง สองพันสามร้อย บาท
ไหนว่า how about you เหรอ อาจจะอยู่ใกล้ๆกัน วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็วอย่าไปยอมมันวิ่งเร็ว วิ่ง
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งจำนวน แปดร้อย บาท
เป็นร้านอาหารไทยที่ผสมผสานความเป็นอิตาเลียนไว้ได้อย่างลงตัว
สำหรับคนที่ชื่นชอบถ่ายรูปอาหาร เพราะร้านนี้แต่ละเมนูเด็ดและอลังการ
ทั้งหน้าตาและรสชาติที่ดีเยี่ยม เปิดบริการมาถึง สาม ปี
ร้านนี้ตั้งอยู่ในย่านเกษตรนวมินทร์
มาครับผม อะไรฮะเนี่ย Miss Wine Spicy Pasta นะคะ
ทีมคุณผ้ากุ้งวางเงินไว้ที่ สองพันสามร้อย บาทนะคะ จะได้ทั้งหมด แปด จานค่ะ
ซึ่งจานละ สองร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ Meat Wine Spicy Pasta ตัวเนี้ยค่ะ
ก็จะเป็นเมนูที่มีความพิเศษก็คือว่าเราจะผสมผสานระหว่าง
เอาเลยดีกว่า เอาเอาเลยกินเลย ช่วยเลย ตัวช่วยเลยดีกว่า

ครับ

ทีมคุณก๊อฟนะคะ วางเงินไว้ทั้งหมด แปดร้อย บาทค่ะ

แค่นั้นเองโอ้ยเสียดายจังเลย
เมนูสปาเกตตี้ที่เป็น signature dish ของทางร้าน
เพราะเป็นสูตรที่เจ้าของร้านคิดค้นขึ้นมาเอง
โดยเสน่ห์อยู่ที่เส้นสดที่เหนียวนุ่มกำลังดี
ผัดกับไส้กรอกและซอสพริกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะเป็นการผสมผสานความเผ็ดของพริก
อิตาเลียนและพริกไทยเข้าไว้ด้วยกัน รับรองว่าเด็ดและเผ็ดจัดจ้าน

ใจแน่นอน แหมอยากกินเยอะๆเออ
ได้น้อยจังเลยนะ จะอิ่มไหมเนี่ย
อร่อยนะ อร่อยอร่อย โอ้โหกลิ่นดีเลยอะ